เหตุการณ์ของแม่ค้าที่ชื่อว่าพิยดา
พิยดาที่ขายของออนไลน์ขายมือถือ

มีการขอโทษครอบครัวของน้องกล้องก่อนครับ
ตอนนี้หนูแค่รู้สึกเสียใจค่ะ
ทางบ้านหนูน่ะเขาซัดหนูเต็มที่เลย หนูเพิ่งหนูเพิ่งได้ทราบ

ว่าหนูหลอกถูกหลอกใช้เป็นเครื่องมือแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เราเราเรายืนยัน

ค่ะ อยากบอกอะไรกับครอบครัวผู้สูญเสียบ้างอะคะ เราเครียดไหมเครียดไหม ขอโทษ คือมีชื่อหนูอยู่ในคดีมีเรื่องราวหนูหนูก็ต้องขอ

แล้วก็ครอบครัวน้องผู้เสียชีวิตด้วยจริงนะคะ

ก็นิดนึงค่ะ ต้องมีเครียดบ้าง.
ต่อค่ะสู้ต่อแน่นอนค่ะ

เส้นเลือดสมองแตกตายไปแล้วนะฮะหนึ่ง
แล้วก็ชาบาแก้วเนี่ยอาการปางตายอะเจ็บสาหัสที่หัวใจครับ
เพราะว่านั่นคือเงินก้อนสุดท้ายแล้วก็ทางทางพิยดาเนี่ย
ก็มีการขอโทษและขอโทษอย่างเป็นทางการเลยครับ
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดไม่เกี่ยวเลย
เป็นคนที่ถูกบงการอีกทีมีผู้บงการก็คือแฟนนุ่มของเขา
แฟนนุ่มของพิยดาเป็นผู้บงการ
ตำรวจบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวก็จะเรียกสอบเป็นทีละคนทีละคนนะครับ
ตอนนี้ตำรวจภูทรนาหวายที่เชียงใหม่เนี่ย
นำไปฝากขังต่อที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่
จริงทนายความพยายามจะยื่นหลักทรัพย์ค้ำประกันสี่แสนบาท
แต่สารท่านไม่อนุญาตนะครับก็ไม่เป็นไร
ในชั้นนี้ไม่ให้เดี๋ยวก็จะมีการขอยื่นในชั้นอุทธรณ์ต่อไป
เมื่อวานนี้ตำรวจเชิญพ่อเลี้ยงกับแม่เลี้ยงของพิยดามาสอบปากคำด้วยนะครับ
โวยเหมือนกันนะโวยเพราะว่าตำรวจมีการอายัดรถอายัดข้าวของอายัดเงิน
พออายัดเงินเนี่ยจะเอาเงินมาใช้ในการประกันตัวของพิยดาก็ไม่ได้
แต่ตำรวจก็เลยบอกที่อายัดเพราะอะไรคดียาวเป็นหางว่าว
ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ไม่ว่าจะเป็นนนทบุรีไม่ว่าจะเป็นราชบุรี
มีสองร้อยกว่าคนนะ โอ้โห
เป็นผู้เสียหายจากคดีร่วมกันช่อกงของพิยดาที่ว่านี้
ส่วนแฟนนุ่มของพิยดาก็ตัดเพาะเลยตัดเพาะบอกพิยดาเนี่ย
มีการพูดไปพูดมาเอี่ยวไปเอี่ยวมาทำให้ครอบครัวเนี่ย
โดนสังคมพิพากษานี่พูดถึงแฟนนุ่มนะ

พิพากษาว่าเป็นคนโกงทั้งตระกูลโกงทั้งครอบครัวไปแล้ว

เขาก็ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพิยดา
ในกระบวนการนี้แต่ประการใดเลยนะฮะ

ฝั่งแฟนนุ่มก็บอกว่าพิยดาเป็นคนเกี่ยวข้องคนเดียว
ไม่เอี่ยวกับครอบครัวของแฟนแต่ประการใดครับ ค่ะ